ผู้หญิงคนนี้อายุสี่สิบห้าปี
เธอประสบอุบัติเหตุรถกระบะของเธอ

ที่ถนนชายางกูลตะบนขี้เหล็กอำเภอเมืองอุบลรัชธานีฮะ

คือแบบโอ้โหต้องบอกว่ารถนี่นะฮะ

เธอเนี่ยสวมเสื้อกล้ามสีชมพูกางเกงขาสั้นนะครับ
นอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่ในรถ
ชาวบ้านใกล้เคียงบอกไม่มีใครเห็นเหตุการณ์นะ
แต่เพื่อนในเฟซบุ๊กบอกเห็นไลฟ์อยู่นะ
เห็นไลฟ์อยู่ ว่ากำลังออกจากสวนสาธารณะ
แล้ววางโทรศัพท์ไว้ข้างนะครับ
หันมาเห็นเนี่ยเหมือนประมาณว่า

คุณผู้ชมดูสภาพฮะนะครับรถพังยับเยินฮะ
เรื่องต้นตำรวจนะครับนำศพส่งชนะสูตร

ล่าสุดผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบครับ
คือก่อนจะถึงบริเวณดังกล่าว
มีป้ายเตือนจำกัดความเร็วไม่เกินเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
คือถนนเส้นนี้เป็นถนนสี่เลนครับ
เชื่อมระหว่างจังหวัดอุบลรัชธานีอำนาจเจริญมุกดาหารถนนใหญ่

ผู้ใช้รถใช้ถนนมักจะใช้ความเร็วครับ
ไปสอบถามนางสาวหมวยเป็นพลเมืองดีที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
เล่าบอกว่าช่วงเวลาที่เกิดเหตุเธอกับครอบครัว

ห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณสักสามสิบเมตรได้
ตอนนั้นเธอได้ยินเสียงเบรกดังนะ
รีบวิ่งมาดูตอนแรกคิดว่ารถกระบะชนมอเตอร์ไซค์
แต่พอเข้าไปดูใกล้เอ้ารถกระบะชนกำแพง
จึงเรียกรถพยาบาลให้มาช่วยเหลือในตอนนั้นครับ
ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งนะครับ